เราก็ต่อกันที่เรื่องของความเชื่อเรื่องของข่าวแปลกกันเลยดีกว่านะฮะ
วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนแล้วหลายคนอาจจะอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
แต่คุณผู้ชมบางท่านบอกไม่เชื่อหรอก
แต่ข่าวแปลกเหล่านี้นะครับก็เรานำมาฝากให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ
ไปที่ศาลเจ้าพ่อแบงค์กาโมจังหวัดระยอง
คนไปกันเยอะเลยที่นี่ไปอย่างไม่ขาด สายเลยนะครับใช่
ส่วนที่คำชโนธคนก็ไปเยอะเช่นเดียวกันไปส่องขันน้ำมนต์นะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเล็งกันให้ดีเอาเองนะครับ
เพ่งดูให้ดีว่าเห็นตัวเลขอะไรกันบ้าง
โดยขันน้ำมนต์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นขันน้ำมนต์ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม
บริเวณลานพิธีแห่งดินแดนคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

ชาวบ้านที่นี่ก็ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมาทุกเรื่องเลยนะครับ
โดยมีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าจากการส่องดูเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ทั้งหมดห้าขัน
เมื่อวานนี้พบว่ามีตัวเลขที่ใกล้เคียงกัน
บางคนก็บอกเป็นสองบางคนก็ว่าเป็นห้ากลับหัว
บางคนก็ว่าเป็นสามไทยบางคนก็ว่าเป็นเลขเก้าไทย
บางคนก็บอกว่าเป็นเลขเจ็ดบ้างนะครับ
ซึ่งชาวบ้านก็จะนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อแหละนะครับ

แล้วแต่แล้วแต่คนจะกลับหัวมอง
คุณผู้ชมบอกว่าในขันสีทองเนี่ยเห็นเป็นเลขอาราบิกเลขขี้
ส่งมาบอก สามห้าเจ็ด เนี่ย

ไปกันที่ระยองบ้างที่อำเภอบ้านฉางนะคะ
ที่นี่มีปลีกล้วยน้ำหวา
ลักษณะมันคล้ายหน่อโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ

อยู่หลังเมนที่วัดบ้านฉาง
กล้วยน้ำว้าต้นนี้มีชาวบ้านเขามาปลูกทิ้งไว้
ทีนี้คนที่เขาสังเกตเห็นความแปลกเป็นคนแรกเนี่ยนะ
ก็คือนายปราโมทเกิดดีอายุห้าสิบเก้าปี
คุณลุงปราโมทเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานเดินเข้าไปดู
คือเคยเห็นแล้วแหละแต่เมื่อเช้าเนี่ยเดินเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่ง
ก็พบว่าปลีกล้วยมันโผล่ออกมาจากพื้นดิน
ความยาวสักประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
พอข่าวเนี่ยมัน มันกระจายไปทั่วเลยนะชาวบ้านก็มาเนี่ยค่ะมาพร้อมป่องแป้งนะ
ชาวบ้านก็มือขาวเลยปีกล้วยก็ขาวเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะเทรูปโรยหาเลขเด็ดตามความเชื่อ
แต่นี่คือนักข่าวเราอยู่ไกลไงไม่ได้ซูมเข้าไปดู
นี่ซูมนี่ไม่รู้ว่าเอาเห็นเท่าที่เห็นนะคะคุณผู้ชม
ครับเอาไปดูที่บริเวณสารเจ้าพ่อแบงค์กาโม
ริมถนนสุขุมวิทย์หลักกิโลเมตรที่
พื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
ก็มีกลุ่มชาวบ้านและบรรดาผู้นิยมตัวเลข
จากทั่วทุกสารทิศแห่ไปขอโชคขอลาบ
แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดกันอย่างคึกคักครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีสารเจ้าพ่อแบงค์กาโม่
เป็นเพียงสารไม้เก่าที่ถูกปกคลุม
ไปด้วยแบงค์กาโม่ทั่วตัวสาร
และต่อมานะครับก็มีคนร้ายมาทุบทำลายศาล
กระทั่งมีหนุ่มราชบุรีมาขอเลขเด็ด

ก็เลยได้ตั้งสารเรือนไทย
มูลค่าเกือบแสนบาทเอามาตั้งไว้ให้ใหม่นะครับ
จึงทำให้ทุกวันนี้มีนักเสี่ยงโชคจำนวนมาก
พากันขอโชคขอลาบกันอย่างไม่ขาดสาย

เพราะว่าเจ้าพ่อให้เลขแม่นเลขเด็
จนเกินไปทำให้เจ้ามือเจ๊ง
นะฮะก็เลยมาทุบทำลายศาลนะครับ

มีรังต่อหัวเสือขนาดใหญ่อยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่
บ้านเหล่าโปตำบลทุ่งมนต์อำเภอคำเขื่อนแก้ว
โดยรังต่อหัวเสือนี้โอ้โหอยู่ในบ้านคุณ
และที่สำคัญอยู่ใต้หิ้งพระ อืม
หลังก็ขนาดใหญ่นะครับ
มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ที่สำคัญชาวบ้านบอกโอ้โหไม่น่าจะมา
สร้างรังกันใต้หิ้งพระแบบนี้ได้เลยนะครับ
ก็เลยเป็นเรื่องราวความเชื่อนี่แหละครับ
คุณป้าสำรีพิจารณ์เจ้าของบ้าน
คุณป้าบอกว่าต่อหัวเสือเข้ามาทำรังนานกว่าหนึ่งปีแล้ว
โดยครั้งแรกนะรังก็ยังเล็กคล้ายกับกระดิ่ง
แต่ต่อมาแน่นอนล่ะครับรังมันก็ต้องขยายขึ้นไปเรื่อย
ทุกวันพระคุณป้าก็จะนำดอกไม้
ไปวางบนหิ้งเพื่อบูชาพระ
แต่ต่อหัวเสือไม่เคยทำร้ายคุณป้าสำลีและคนในบ้านเลยนะครับ
เชื่อว่าต่อหัวเสือน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
เพราะว่าคุณป้าสำลีก็บอกว่าถูกลอตเตอรี่เกือบทุกงวด
ล่าสุดก็ถูกรางวัลเลขท้าย สาม ตัวจำนวน สอง ใบด้วยนะครับ